สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก
เป็นวันหนึ่งในรอบปีที่องค์การสหประชาชาติกำหนดขึ้นมา
เพื่อให้คนทั้งโลกได้ตระหนักลำลึกถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม
เพราะถ้าโลกเจริญขึ้นและสิ่งแวดล้อมแย่ลง
มวลมนุษย์ต้องอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ย่ำแย่

เขาจึงกำหนดว่าวันนี้ห้ามิถุนายน
ให้เป็นวันหนึ่งในรอบปี ที่มนุษย์จะได้ตระหนักและสำนึกเรื่องนี้

ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วย
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า
ชีวิตมนุษย์ตอนนี้ ตั้งแต่ลืมตาตื่นจนกระทั่งหลับตานอน
ตกอยู่ภายใต้ลายล้อมของสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ

อาหารการกินที่เป็นพิษ

แต่ว่ายิ่งนับวันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้น
เป็นเรื่องนับวันที่ใหญ่ขึ้น
ตอนนี้ถ้าท่านติดตามข่าวมีสองเรื่อง
เรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เผชิญ
กับปัญหาให้สังคมไทยอยู่ตอนนี้

เรื่องปัญหาการขนขยะ
พิษของขยะจากต่างชาติเข้ามาในเมืองไทย

หนังสือพิมพ์หลายฉบับเล่นข่าวนี้
เพราะว่าเขาเอาขยะพิษ

ขยะจากเตาเผาถ่าน

เป็นเพราะว่าเราไปตกลงกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว

เป็นขยะพิษมากมายมหาศาล
นี่เป็นภาระของรัฐบาลกันอยู่

เรื่องสารพิษที่ตกค้าง
ซึมอยู่ในอาหารการกิน

สารตัวนั้นชื่อพาราคอต

ชาวสวนชาวไร่ต้องการจะขจัด

ไปดาย่าเสียเงินเยอะเสียเวลาด้วย

แต่ว่ามีคนออกมาเตือน

กลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วย

เห็นภัยของสารพาราคอต

เมื่อสักครู่ท่านก็เห็นข่าวแล้วใช่ไหมครับ

นายกรัฐมนตรีหนึ่งในคนที่ไปยื่นจดหมายกับนายกรัฐมนตรียื่นเสร็จก็มาอยู่กับผมในห้องส่ง
เป็นที่ปรึกษามูลนิธิเพื่อผู้บริโภค คุณกันนิกากิติเวชกุลอยู่กับผมตอนนี้ครับสวัสดีครับคุณกันนิกาครับ

เอาอย่างนี้ เอาฉายภาพให้เห็นก่อนเรื่องข้อมูล ว่าไอ้สารพาราคอตเนี่ยมันอันตรายจริงหรือไม่อันตรายจริง

เมื่ออาทิตย์ก่อนโน้นเราไปขึ้นเวทีเสวนาด้วยกัน

แล้วได้ฟังข้อมูลจากดรพรพิมลกองทิพย์ คณะสาธารณสุขมอ.
ท่านฉายภาพให้เห็นเลยทีนี้พระเอิญผมก็มาเห็นที่เขาทำเป็นเพจส่งกันในไลน์

เอาภาพนั้นมาครับที่เขาส่งกันว่านี่พาราควอต พิษ เฉียบพลันสูงแค่จิบเดียวก็ตายได้ มีพิษร้ายแรง กว่าคาเฟอะไร

คาร์โบฟูรานเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยไม่ใช้แล้ว

พาราคอตก่อให้เกิดโรคพากินสัน
ค่ะ อันนี้เป็นงานตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์นะคะ
คือนักวิชาการและแพทย์นะคะ
ซึ่งอาจารย์แพทย์ที่เก่งเรื่องประสาทมากที่สุด

ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้
ถ้าปล่อยยังปล่อยให้มีการใช้ อีกหน่อยเนี่ยอืม
จะมีผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวเนื่องกับพาร์กินสันเนี่ยอีกเยอะมากค่ะ

ไทยพันธุ์พบว่าครึ่งหนึ่งของผักและผลไม้ พบพาราควอตตกค้าง

มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคร่วมกับเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีทางการเกษตร

เราตรวจผักผลไม้ทุกปี

แล้วเราก็พบว่ามันมีตกค้างเยอะมาก

เกินครึ่งของผักผลไม้ที่เราตรวจเนี่ยเกิน

ผักที่มียี่ห้อที่ได้รับการประทับตราจาก

ของกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรเนี่ย
บอกว่าปลอดภัยเป็นผักอนามัยผักอินทรีย์ต่างๆ

ก็พบว่ามีสารพิษตกค้าง
คือ ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าไม่มีการตรวจสอบ อืม
คือคุณให้เวลาเขามาขึ้นทะเบียน แล้วคุณก็ให้ถุงให้ซองเขาไป
ไปดูที่ตลาดไทยได้เลยนะคะ
มีขายถุงซองพวกนี้แล้วบอกว่าเป็นผักปลอดภัย
ในขณะที่ขายคุณคุณขายอยู่ในห้างเนี่ยราคาแพงกว่าคนอื่น

นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ แผ่นต่อมา

คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรพบว่า
พาราคอต ตกค้างเกินมาตรฐานใน กบหนองปูนาปลากะมัง
ในทุกตัวอย่างคือแปลว่า มันซึมลงไปในน้ำและเป็นอาหารของ ของสัตว์พวกนี้ มนุษย์
สัตว์ของมนุษย์ด้วยตกค้างในดินด้วยนะคะ นั่นอะในปูในปลาในอะไร
จากไอสารฆ่าหญ้าพาราควอตเนี่ยนะ ใช่ค่ะ มันตกค้างนะคะ ตกค้างทั้งในดินในน้ำแต่ว่าเชื่อว่ามีอีกแผ่นต่อไปเนี่ยจะตกค้างในคนด้วย
อ้าวดูดูแผ่นต่อมาดูแผ่นต่อมา
มหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า

ของทารกแรกเกิดพบพาราควอต

ขี้เทาเนี่ยก็คือของเสียแรกของเด็กแรกเกิดอะค่ะ

แล้วก็ในงานวิจัยชิ้นนี้เขาดูสองอย่าง
คือดูในขี้เทากับดูในสายสดือ
งานวิจัยของอาจารย์พรพิมลนี่แหละค่ะที่ มหิดลอืม
แล้วก็พบว่าคือตกค้างเนี่ยอยู่ในทั้งแม่และเด็ก
ทั้งเด็กเนี่ยคือตัวอ่อนเพิ่งออกมาเนี่ยก็จะก็จะมีพาราควอตติดด้วยปนเปื้อนมาอยู่แล้ว
แล้วพอไปดูเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแม่ที่เป็นเกษตรกร ครับ
แต่แม่ที่ไม่ใช่เกษตรกร แต่ถ้าคุณมีญาติเป็นเกษตรกร
ข้างบ้านคุณติดกับติดกับพื้นที่เกษตรที่ใช้พาราควอต
หรือว่าถ้าคุณเคยเดินผ่านพื้นที่นั้น
หรือคุณใช้บ่อน้ำแหล่งน้ำที่อยู่ในใกล้เคียงกับที่เขาใช้พาราควอต

แล้วงานวิจัยชิ้นนี้น่าสนใจเพราะว่าเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา
ได้รับการตอบรับตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการระดับโลกนะคะ
แล้วก็กำลังจะตีพิมพ์ในไม่ช้านี้คือตอบรับเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งลักษณะของวารสารทางวิชาการแบบนี้เนี่ย

เพราะก็จะมีคนมาตรวจหลายคนมาตรวจร่วมกันนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยกรมวิชาการเกษตร
โดยดรจัญญามณีโชตินะคะผู้เชี่ยวชาญด้านวัชพืชเนี่ย
แล้วก็บอกว่างานวิจัยชิ้นนี้ไม่มีคุณภาพ

แล้วความสามารถทางวิชาการของกรมวิชาการเกษตร
สามารถคุ้มครองประชาชนได้ จริง ๆนั่นสิ
จากสารเคมีที่มีอันตรายร้ายแรงแบบนี้หรือเปล่า
มีมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
ถ้ามีอันนี้นี่คืออะไรคุณกันนิกา
คือมันมีผลกระทบต่อสมองประสาทของทารกแล้วก็เด็ก
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ เราก็อยากแบนสสองตัวนี้ก่อน
มันเป็นตัวที่คือแม้แต่ประเทศที่ผลิต

ก่อนไปตรงนั้นเนี่ยผมได้ถามดรพรพิมลกองทิพย์วันก่อนนะ
ถามท่านว่าเวลาไปสุ่มตรวจคนพวกนี้
แปลว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนที่จะไปถือยาฆ่าแมลงค่าย่าไม่
ไม่ใช่ลูกเมียของเกษตรกร
แต่เป็นคนทั่วไปที่ไม่ใช่ชาวเกษตรเลย
ก็แปลว่ามันซึมเข้ามาในอาหารในน้ำในอากาศ
ต้องบอกคุณผู้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมแล้วก็คุณสุภาพอย่างนี้
คืออาจารย์ทำงานร่วมกับโรงพยาบาล
ฉะนั้นผู้หญิงทุกคนที่มาฝากคัน
แล้วก็มาคลอดที่โรงพยาบาลที่เป็นร่วมกับงานวิจัย
ในหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่การเกษตรเนี่ย ฮะ
ก็จะเก็บทั้งขี้เทาก็คือถ่ายแรกของเด็ก
กับตัวสายสดือเอาไว้

ฉะนั้นก็จะมีทั้งคนที่เป็นเกษตรกรและคนที่ไม่ใช่เกษตรกร
ฉะนั้นถึงบอกไงคะว่าไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรที่มีการปนเปื้อนพาราควอตในเด็ก
แต่ว่ากลายเป็นว่าคนที่ไม่ใช่เกษตรกร
คนที่แค่มีญาติเป็นเกษตรกรนะคะ
เพราะว่าเวลาเขาไปฉีดกลับมาอย่างเงี้ยติดตามเสื้อนะคะ
แค่เดินผ่านพื้นที่แค่ใช้บ่อน้ำหรือมีบ้านใกล้เคียง
คุณกันนิกา ผมคิดว่านะ ตอนนี้ผมถ่ายได้เลย
คนที่นั่งดูรายการอยู่ตอนนี้เขาต้องตั้งคำถามในใจ
ว่ารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ทำไมยังปล่อยให้ใช้กันอยู่
หรือว่ากระทรวงเกษตรไม่เชื่อข้อมูลนี้
หรือว่าข้อมูลนี้เชื่อถือไม่ได้
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วทำไมปล่อยให้คนต้องเผชิญกับปัญหานี้อยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเพราะเป็นคำถามในใจเราเหมือนกัน
ว่าทำไมกระทรวงเกษตรโดยเฉพาะกรมวิชาการเกษตรเนี่ย

แต่เวลาที่ทำข้อมูลเพื่อเสนอคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจ

เก่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ

ใช่บอกว่าไม่มีอันตรายร้ายแรง
แต่ข้อมูลเหล่านี้กลับไม่ใช้

นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังไม่
ยังไม่มีการในคณะกรรมการวัตถุอันตรายเนี่ย

ที่จริงแล้วมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่

ระบุว่าถ้ากรรมการที่มีส่วนได้ส่วนเสีย

คณะกรรมการกรรมการเสียงข้างน้อย ซึ่งก็คือ
รองศาสตราจารย์ดรจิราพรลิมปนานนท์

ช่วยแจกแจงผลประโยชน์ทับซ้อน

การประชุมเมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เขาตัดสินว่าให้ใช้ไปก่อนอีกสองปี
แต่ภายใต้การดูแลควบคุม

คือทุกวันนี้เนี่ยไอ้สารตัวนี้มันต้องต้องควบคุมอยู่แล้วนะคะ
มันอยู่ในหมวดที่ต้องควบคุม

ลองคิดดูนะคะจีนเนี่ยสั่งแบน
เขาก็ไม่ได้หมายความว่ามันแบนวันนี้ทันที
ถ้าประเทศไทยสั่งให้แบนวันนี้เนี่ย

มันต้องมีระยะเวลาปรับตัวอย่างน้อย สอง ปี

บริษัทสารเคมีตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
เนี่ยนำเข้าแบบสูงแบบก้าวกระโดด

ฉะนั้นเนี่ยจริงแล้วถ้าเราไม่แบนวันนี้

ไม่ว่าจะอีกครึ่งปีนะคะ

สารเคมีจะท่วมเมืองโดยที่

กลัวกลัววัดวันหนึ่งแบนขึ้นมาเนี่ย

เขาเขาจะบอกยกเว้นคนที่นำเข้ามาแล้ว

ฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องใช้ให้หมด มีจริงไหมที่ว่าตอนนี้เราเป็นประเทศส่วนน้อยละที่ใช้ไอ้สารนี้นอกนั้นเขายกเลิกกันหมดแล้ว
ต้องบอกนะคะตอนนี้เนี่ยมี ห้าสิบสาม ประเทศที่แบนแล้วนะคะ

เมื่อ สาม วันก่อนเนี่ยที่กัมพูชา
เขาพบว่ามีคนตายแบบเฉียบพลัน สิบสาม คน

ฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลประกาศลงใน โอ้นี่

ขอให้ระงับการใช้ชั่วคราว นะคะ อืม
ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยห้าสิบสาม ประเทศนี้เนี่ย
ก็จะมีตั้งแต่ประเทศใหญ่ ๆ เลยนะคะ

จีนนะคะเออเอเชียจีนไต้หวัน
ศรีลังกาลาวกัมพูชานะคะ

แบนแล้วแอฟริกานี่ก็แบนเกือบหมดแล้ว

เมื่อเช้านี่แห่กันไปปลุกรัฐบาลให้ตื่นขึ้น

ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
คุณกฤษดาบุญราชเนี่ยมารับจดหมายด้วยตัวเอง

ว่าท่านจะขอให้ตั้งคณะกรรมการที่มาดู

แล้วก็จะทำให้เสร็จภายในหกสิบวัน
เพราะถ้าคุณบอกว่ามีข้อมูลใหม่มีผลกระทบ

เราไม่อยากทำงานร่วมกับกรมวิชาการเกษตร

เพราะว่าตั้งแต่ตอนตั้งคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจเนี่ย
ก็ตั้ง สี่ คนจากกระทรวงกับกรมวิทยาศาสตร์เอ่อกรมวิชาการเกษตร
คนที่มีจุดยืนไม่แบน
ซึ่งข้อมูลก็เทข้างไปทางนั้น
พออยู่ในคณะกรรมการวัตถุอันตราย

อย่างน้อยสามคนมีผลประโยชน์ทับซ้อน

ก็ยังปล่อยให้โหวตได้เนี่ย

ถ้าเป็นคณะกรรมการในระดับรัฐบาลเนี่ยรับได้
แต่ถ้าคณะกรรมการระดับกรมหรือระดับกระทรวงเนี่ยไม่เอา ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องให้มีการพิจารณาเรื่องทางเลือก
เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าคุณฆ่าหญ้าภายในครึ่งชั่วโมง
แล้วคนบาดเจ็บล้มตายป่วยนะคะ
กับค่าย่าที่มันตาย สี่ ชั่วโมง

ท่านผู้ชมครับนี่คือหัวข้อสนทนา
ที่คุยกันในวันสิ่งแวดล้อมโลก
ประเทศไทยเผชิญอยู่กับอันตรายรอบด้านจริงครับ
เป็นอันตรายที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ทุกประเทศเขาตื่นขึ้นมาแก้ไขปัญหานี้กันหมดแล้ว

พอจะตื่นแต่ก็ตื่นตื่นหลับ

แล้วถ้าคณะกรรมการหรือผู้ที่ตัดสิน

ปลุกให้สังคมได้เห็นก่อนว่า

เรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่
แล้วเราจะทำเรื่องนี้ยังไงกันต่อไป
ฝ่ายของคุณกันนิกาเขามีเครือข่ายกันอยู่

และนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
แล้วเดี๋ยวกลับไปที่คุณมิ้นกับคุณก๊อฟที่โต๊ะข่าวครับ